อีกหนึ่งเรื่องต้องใช้คำว่าเกือบไปแล้วเหมือนกันแต่คราวนี้เกิดกับคุณยายวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีค่ะ
คุณยายเนี่ยแกเป็นเจ้าของหอพักรายวันอยู่ที่พิศนุโลกนะคะ
แกกำลังปัดกวาดทำความสะอาดห้องพักอยู่ชั้นสอง
อยู่คนร้ายลงมาจากชั้นสามบุกเข้ามาหาแกในห้องกลางวันแสก
เอามือกดคอปิดปากแล้วถอดกางเกงจะข่มขืนคุณยายกลางวันแบบนั้นเลยค่ะ
คุณยายบอกต้องสู้กัดมือคนร้ายจนคนร้ายต้องยอมปล่อยมือแล้วตะโกน
ร้องเรียกให้คนช่วยคนร้ายก็เลยวิ่งหนีไปค่ะ
นี่ค่ะผู้สื่อข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปคุยกับคุณยายหน่อยนะคะ
ว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไงมาแบบไหนค่ะ
ไปที่ห้องพักให้เช่ารายวันที่เป็นของคุณยายนี่แหละค่ะ
คุณยายเนี่ยวันนี้อยู่กับลูกสาวนะคะลูกสาวก็อายุสี่สิบปี
โดยมีการโพสต์ทั้งรูปของผู้เกาะเหตุผู้เสียหายแล้วก็มีการอธิบายลักษณะเนี่ย
เป็นชายไทยตัวเล็กสูงไม่เกินหนึ่งร้อยหกสิบผิวเข้ม
ใส่เสื้อแขนยาวสีเทาดำมีลายกางเกงขาสั้นที่ขามีลายสักสองข้าง
ผมอยากโศกทรงรากไซไฮไลท์สีส้ม
โอ้โหชัดเจนมากนะเรื่องของรายละเอียดค่ะ
เขาบอกใครเจอเนี่ยนะช่วยแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งได้เลย
คุยกับคุณยายค่ะคุณยายเล่าแบบนี้
วันนั้นเนี่ยเก้าพฤษภาคมช่วงบ่ายยายทำความสะอาดห้องพัก

คนร้ายเป็นชายวัยรุ่นเดินลงบันไดมาจากชั้น
สามแล้วปรีเข้ามาหาคุณยายเลย กดที่คอนี่เห็นรอยไหม
ดที่คอแล้วเอามือปิดปากยายค่ะถอดกางเกงหวังจะข่มขืน
ยายบอกฉันต้องสู้คิดในใจยังไงก็ต้องสู้
เอาปากเนี่ยกัดเข้าไปที่มือคนร้ายอย่างเต็มแรง
คนร้ายต้องยอมปล่อยมือร้องโอดโอยเท่านั้นแหละคุณยายตะโกนเลยค่ะ
เรียกลูกสาวเรียกแขกที่พักอยู่เนี่ยบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
คนร้ายคงตกใจรีบวิ่งหนีไปเลยนะคะ
คุณยายบอกว่ารู้จักว่าคนร้ายรายนี้คือใคร
เป็นชายวัยรุ่นอายุยี่สิบเก้าปีเป็นชาวชนบุรี
ที่รู้เพราะเห็นหน้าคนร้ายแล้วจำได้เพราะมาเปิดห้องไว้เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
มีหลักฐานเปิดห้องพักเป็นบัตรประชาชนด้วย
ซึ่งคุณยายไปแจ้งความที่สพเมืองพิศนุโลกแล้วนะคะ
ตำรวจก็ให้คุณยายไปตรวจร่างกายให้แพทย์วินิจฉัยบาดแผล
เพื่อที่จะได้เอามาประกอบสำนวนคดีค่ะ
หันมาถอดกางเกงเราด้วย
เขาจะถอดช่วงเวลานั้นเราก็ ร้องตะโกน
พอตะโกนมันเอามือมาอุดปากอีก
พออุดปาก ป้าก็กัดนิ้วมัน

พอหลุดเราก็ร้องร้องให้คนช่วยเต็มที่
ร้องส่งเสียงให้ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสร็จแล้วเรียกลูกสาวกีฟช่วยแม่ด้วย

กลัวกลัวถึงขนาดว่านอนไม่หลับมาสามคืนแล้วอะค่ะ
พอเกิดเหตุปุ๊บก็คือระแวงอยู่ตลอด

แล้วก็ไม่ปล่อยให้แม่ขึ้นไปบนตึกคนเดียว
ก็คือจะขึ้นไปด้วยกันตลอด
คือจะยังไงจะยังไงก็ช่างจะไม่ขึ้นไปบนตึกกันคนเดียว
แล้วก็ตอนนี้ก็ให้เพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนบ้าง
เนี่ยค่ะคือเธอก็บอกว่าทั้งเสียใจทั้งโกรธนะ
สงสารคุณแม่มากคนร้ายมาพักได้สองวัน

แม่เธออุตส่าห์สงสารให้ยืมเงินไปกินข้าวอะค่ะ
กางเกงที่ใส่วันก่อเหตุแม่เธอหามาให้ด้วยนะ
มารับจ้างขับรถรับส่งของก็ให้เบิกค่าแรงด้วย
ช่วยอะไรได้ก็พยายามจะช่วยไม่คิดเลยว่าจะมาทำกันแบบนี้
เจอแค่เสื้อผ้ากับกระป๋องกาวค่ะ
ลักษณะเลยคิดว่าคงเมากาวอะค่ะ
เมากาวดึงดาวอยู่แล้วก็ลงมาก่อเหตุแบบนี้
ก็หวังว่าตำรวจน่าจะจับคนร้ายได้
เพราะว่าหลักถงหลักฐานอะไรชัดเจนนะคะ